อ่าส่วนความคืบหน้านะคะการไล่ล่านักโทษแหกคุกค่ะ
ที่จังหวัดกระบี่นะคะตำรวจก็พยายามลงพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่ที่คาดว่าทั้งสองคนจะไปอยู่
ไม่ว่าจะเป็นบ้านญาติหรือว่าบ้านเพื่อนต่างเนี่ยนะคะ
เอาล่าสุดนะคะไปที่ ทางด้านของสายเนี่ย
ระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตามไปถึงจุดตรวจค้นเป้าหมาย

เป้าหมายที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นเนี่ยนะคะ
อยู่ที่หมู่บ้านทะเลหอยควนเขียวตำบลปลายพระยา
อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะหลังจากที่มีสายรายงานว่านักโทษสองราย
หลบหนีมาด้วยกันมาจากเรือนจำกระบี่นะคะ
มาจุดนี้เพื่อมาหาเพื่อนพอเจ้าหน้าที่ไป
เปิดปฏิบัติการเลยได้ยินเสียงปืนไหมคะปั้งเป็นการยิงข่มขู่
พอยิงข่มขู่ปุ๊บผู้ชายสองคนที่อยู่ในบ้านเป้าหมายค่ะ
เห็นเจ้าหน้าที่พยายามวิ่งหนีเข้าไปในสวนยาง
เจ้าหน้าที่ยิงสกัดนะคะและไปตามจับตัวไว้ได้
ปรากฏว่าพอเข้าไปใกล้อ้าวไม่ใช่นักโทษทั้งสองราย
แต่เป็นเพื่อนของนักโทษพอเข้าไปตรวจค้นตัวบ้านค่ะ
ไม่พบนักโทษทั้งสองรายที่หลบหนีนะคะ
เพื่อนของนักโทษปฏิเสธว่านายมณฑลขันสมาน
ไม่ได้แวะมาหาแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนเรื่องของนายอานนท์เดนมาร์ซึ่งเป็นนักโทษอีกคนเนี่ยนะคะ
ที่หลบหนีเมื่อวานนี้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ก็คือคาดว่าน่าจะไปหาน้องสาวที่บ้านค่ะ
ไปหาน้องสาวที่บ้านน้องสาวก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มา
แต่ถ้ามาเดี๋ยวจะเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวกับตำรวจเนี่ยนะคะ
ล่าสุดไปที่บ้านอีกบ้านเพื่อนของนายอานนท์
ก็ยังไม่เจอเช่นเดียวกันนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพิษณุอัชนะพรกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรกระบี่
บอกว่าการเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายสองจุด
เนื่องจากชุดสืบสวนได้ข้อมูลว่า
นักโทษสองรายหลบหนีตอนแรกที่หลบหนีออกจากเรือนจำ
ไปที่บขศพอไปที่บขศขึ้นรถตู้
แต่ทีนี้ตำรวจกำลังดูอยู่นะคะว่ารถตู้ที่มารับนักโทษทั้งสองคน
เป็นรถตู้ประจำทางที่เขาขึ้นไปเอง
หรือเป็นรถตู้ซึ่งเป็นขบวนการรู้เห็นเป็นใจให้เขาทั้งสองคนหลบหนี
ตอนนี้ตำรวจสืบเรื่องนี้อยู่นะคะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
ตอนนี้ทางเรือนจำกระบี่เองก็ได้ตั้งรางวัลนำจับด้วยนะคะ
หมื่นบาทสำหรับประชาชนที่แจ้งเบาะแสจนนำมาสู่การจับกุมค่ะ